จากเหตุไฟไหม้คุณผู้ชมไปดูแก๊งซิ่งป่วนเมืองที่โคราชกันหน่อยค่ะ
เขาไปซิ่งกันที่ถนนมิตรภาพแล้วมากันเยอะไง
ปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์ขณะที่กำลังซิ่งกันอยู่ไปเกี่ยวมอเตอร์ไซค์เพื่อน
ทีนี้ล้มระเนระนาดกันกลางถนนค่ะมีคนเจ็บมีคนเสียชีวิตด้วยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นบนถนนมิตรภาพกิโลเมตรที่เก้าสิบเจ็ด
ที่ตำบลลาดบัวขาวอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
โดยตำรวจสพศรีคิ้วเนี่ยนะคะพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไปเจอคนเจ็บสองรายเป็นผู้ชาย
นอนเจ็บอยู่ที่ข้างถนนนะคะรวมถึงเจอผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งราย
นอนอยู่กลางถนนและใกล้ใกล้กันเนี่ย
จอจานจอจานลอลิงเก้าแปดสามนครราชศรีมาจอดอยู่ริมถนน
กับรถมอเตอร์ไซค์อีกสี่คันที่จอดอยู่ในปั๊มน้ำมันนะคะ
ทีนี้ พอเจ้าหน้าที่เขาไปถึงแล้วก็ต้องช่วยเหลือคนเจ็บก่อน
ส่งโรงพยาบาลและต่อมาเนี่ยก็พบว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะ
อายุสิบเจ็ดปีหนึ่งรายอีกรายหนึ่งอายุสิบแปดปี
ส่วนคนเสียชีวิตคือนายเอกลักษณ์หอมขุนทศอายุยี่สิบปี
ก็ไปสอบถามชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์
เขาก็เล่าให้ฟังค่ะว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้มาซิ่งรถแบบนี้ประจำเลย
ตอนเกิดเหตุเห็นว่าขี่เกาะกลุ่มกันแล้วก็มาด้วยความเร็ว
หลังจากนั้นนะคะรถคันหนึ่งมันเซ
แล้วไปเกี่ยวกับรถเพื่อนข้างจนล้ม
ทีนี้พอคันหนึ่งล้มที่เหลือค่ะเหมือนเป็นโดมิโน่เลยระเนระนาด
ล้มตามมาสี่คันกระจายเต็มถนน
แล้วตอนนั้นยังไม่รู้ว่าใครบาดเจ็บใครเสียชีวิตบ้าง

ก็รู้ว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ออกมาซิ่งเป็นประจำ
แต่ว่าวันนี้เกิดอุบัติเหตุจนมีผู้เสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็นำกองวิทยาการมาตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุเบื้องต้น
ส่วนเรื่องของการแจ้งข้อหาจะต้องรอทางกองวิทยาการตรวจสอบ
แล้วก็รายงานผลมาอีกครั้งหนึ่งก่อน
ถึงจะสามารถดำเนินคดีได้ตามขั้นตอนต่อไปนะคะ